ไหว้พระอยู่ในเขื่อนเขื่อน
ชิลาลงกรจังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างทางคนขับเรือไปชนกับ ค่ะ

เดี๋ยวครับเดี๋ยวตัวเรือ พวกเรากำลังติดอยู่ที่เกาะแล้วนะคะ ตอนนี้
สองลำพี่นอนเท่มาเลยมาช่วยหนูก่อน ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ สุดยอด แล้วบังเอิญมาเจอปะเนี่ย เขาบังเอิญ มั่งถ่ายมั่ง

แต่เรือมันก็มาล่มตรงริมตลิ่งพอดี
ทุกคนก็สามารถขึ้นไปบนเกาะกลางน้ำได้พอดีก็เลยปลอดภัย
ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ความสูญเสียเกิดขึ้น
คุณบิ๊กณทัชชัยกับเพื่อนนักแสดงนะฮะที่ไปล่องเรือไหว้พระกันในอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ

ก็มีเจ้าหน้าที่นั่งเรือมาช่วยพอดีคุณผู้ชม
ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
เพราะว่าคนขับเรือเนี่ยคุณลุงเนี่ยพยายามที่เร่งเครื่องเข้าฝั่งให้ใกล้ที่สุด
ทุกคนก็เลยกระโดดลงจากเรือแล้วขึ้นไปบนฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนะครับในอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิลาลงกร
จากการพูดคุยสอบถามไปยังคุณบิ๊กเนี่ยนะครับ
บอกว่าปกติแล้วชอบไปเที่ยวที่สังขระบุรี
รวมทั้งนั่งเรือไหว้พระทำบุญในอ่างเก็บน้ำอยู่แล้ว
แต่ไม่เคยประสบเหตุมาก่อนเลย
จนกระทั่งคุณผู้ชมมันมีเรื่องแปลก
จนกระทั่งได้มาท่องเที่ยวทิพย์แสวงบุญครั้งนี้

ฝันเกิดอุบัติเหตุ สองถึงสาม ครั้งติดกัน

ก่อนมาฝันก็เลยแบบเออไม่เป็นไรหรอกแค่แค่
แค่ความฝันก็เลยไม่ได้ยกเลิกทริปนี้ไป
เนื่องจากเป็นทริปแสวงบุญก็ตั้งใจมาแล้วก็เลยมา

จนกระทั่งนั่งเรือมาสุดท้ายมันมาเกิดจริงคุณผู้ชม
ก็ไม่ได้คิดไม่ฝันว่าในฝันที่คิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุ

จำลองที่ตั้งอยู่ภายในโบสถ์เก่าของวัดสมเด็จ
กลางป่าบนยอดเขาในอุทยานเขาแหลม
คุณลุงเจ้าของเรือจริงแล้วพยายามติดเครื่องนะ
แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปไหว้พระก่อนที่จะมาเนี่ยนะ
เรือไม่ติด พยายามติดยังไงก็เรือก็ไม่ติด
พยายามติดเครื่องจนสิบครั้งสุดท้ายติดในครั้งที่สิบเอ็ดนะคุณผู้ชม
แล้วก็มาประสบเหตุไปชนต่อไม้ใต้น้ำแล้วก็มาล่มเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ก็เลยอยากฝากไปถึงคนที่จะไปนั่งเรือไหว้พระ
จริงแล้วคุณผู้ชมสังเกตดูนะไม่มีใครสวมเสื้อชูชีพเลย
เขาฝากบอกเลยว่าอย่าละเลยเรื่องนี้ สวมเสื้อชูชีพดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ใช่ค่ะ
ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็สิ่งที่คนขับเรือบอกด้วย
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้เสมอเลยนะ
อันนี้โชคดีที่เรือเขาพยายามจะเล่นเข้าฝั่งได้ทุกคนก็เลยกระโดดขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยก่อนที่เรือจะล่มลงไป
แต่ลองคิดสภาพถ้ามันไปอยู่กลางเขื่อนนะ ใช่ แล้วทุกคนไม่ได้สวมเสื้อชูชีพอะ
อาจจะเป็นข่าวที่เป็นข่าวไม่ดีก็ได้นะ
เขื่อนเนี่ยน้ำลึกสิบเมตรนะ น้ำลึกมากนะคะแล้ว
สวมเสื้อ เออแล้วน้ำเชี่ยวน้ำแรงนี่ดูสิน้ำเข้าเรือเห็นไหมโอ้โหเต็มเลยนะคะ

เอาเป็นว่าเสื้อชูชีพสำคัญเวลาไปท่องเที่ยวทางน้ำ